และหลังจากเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธถึงชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานแล้วนะคะ
ก็จะมีพิธีกรรมสำคัญนั่นก็คือพิธีฆ่านกหัสดีลิงนั่นเองค่ะ
เราก็จะนำเสนอรายละเอียดในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้เข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
หลังจากที่หีบศพไม้หอมบรรจุสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ถูกเคลื่อนย้ายมายังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะตามกำหนดการก็จะมีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลเก้าไตร ค่ะ
ในเวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีด้วยและหลังจากนั้นนะคะเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
คณบดีคณะแพทยศาสตร์เตรียมอ่านประวัติหลวงพ่อคูณนะคะ และจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
นายกรัฐมนตรีทอดผ้าไตรบังสุกุล
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้แทนพระองค์วางดอกไม้จันทร์ประธานจากพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศค่ะ
หลังจากนั้นนะคะผู้แทนพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป
และผู้แทนแขกผู้มีเกียรติ เก้า คน ร่วมวางดอกไม้จันทร์
และในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะก็จะมีพิธีกรรมสำคัญ
ก็คือพิธีฆ่านกหัสดีลิง
เป็นไปตามขนบธรรมเนียมของอีสานโบราณนะคะ
ซึ่งผู้ที่จะทำพิธีนั้นคือนางสาวเมธินีหวานอารมณ์
เป็นผู้สืบเชื้อสายนางศรีดารุ่นที่หก
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอุบลรัชธานี
โดยเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ

ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เก้าสิบเก้า คน

โดยสรีระสังขารหลวงพ่อคูณสู่สวงสวรรค์
โดยนักศึกษาทั้ง เก้าสิบเก้า คนจะแต่งกายด้วยชุดสีขาวทั้งชุดเลยนะคะ
ก็คือนุ่งจงกระเบนสีขาวเสื้อทรงกระบอกสีขาว
แล้วก็พาดด้วยสบายสีขาวทับอีกชั้นหนึ่ง
และสำหรับท่าร่ายรำที่ใช้ในการรำครั้งนี้
ก็เป็นท่าร่ายรำที่คิดค้นขึ้นมาใหม่
มีการถอดแบบมาจากท่ารำจากฮี่สิบสองคลองสิบสี่
และงานบุญประเพณีท้องถิ่นในพื้นที่ภาคอีสาน
โดยการรำสังสการก็จะมีความยาว สิบ นาทีนะคะ
และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
พระครูศรีละสารพรและครูธรรมยอดแก้ว
ก็จะมีการทำพิธีขอขมาสรีระสังขาร
และขอขมานกหัสดีลิง
จากนั้นนะคะก็จะใช้เวลาในการจัดเตรียมสถานที่
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ก่อนที่จะมีการถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ในเวลาที่กำหนดไว้ก็คือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ